ใครอยากจะไปขอโชคขอลาบกับจอมปลวก
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่หลายคนชอบดู
แล้วทุกวันนี้จอมปลวกแปลกมีเยอะ
ไปขึ้นทำรังตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่ง
มากมายหลายที่แล้วที่ไหนบ้างไปดูเลย
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกกันหน่อย
ครั้งนี้ทำรังแปลกตากว่าที่เคยเห็น
ปลวกไปทำรังที่ไหนกันบ้างไปชมครับ

ที่นี่มีจอมปลวกโผล่กลางต้นโพ
ซึ่งให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาหลายงวดแล้ว
จอมปลวกที่โผล่มากลางต้นโพนี้
มีขนาดสามคนโอบอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เคยพากันมาขอโชคลาภ
แล้วโชคดีถูกรางวัลได้รับเงินแสน

ครั้งนี้จึงชวนกันมาอีกครั้ง
พร้อมจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดด้วย
แต่ชาวบ้านบางคนอยากจะได้ตัวเลขเพิ่มเติม
จึงไปจดจ้องเพ่งดูใบโพ
ก่อนจะบอกว่าเห็นตัวเลขโผล่มาเด่นชัด
ใครจะดวงดีบ้างก็ต้องไปลุ้นผลกันเอาเองนะครับ

พบจอมปลวกแปลกเพราะขึ้นโอบลูกมะม่วง
จอมปลวกแปลกโอบลูกมะม่วงนี้
อยู่ที่สวนของนางซิลฟ่าสาสม
ตำบลเครื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
เจ้าของบ้านเล่าว่าต้นมะม่วงนี้ปลูกไว้ริมรั้ว
ความสูงไม่มากก็ติดดอกออกผลตามปกติ
ลูกมะม่วงก็ห้อยเกือบถึงพื้นดิน
ต่อมาเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายน
ก็เห็นมีปลวกให้มาสร้างรังที่ใต้ลูกมะม่วง
ค่อยสร้างรังสูงขึ้นจนโอบล้อมลูกมะม่วงไว้
ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงมาเห็นก็ต่างแปลกใจ
พากันนำดอกไม้ทูบเทียนมาทำพิธีไหว้จอมปลวก
เพราะเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้
พยายามลูบคลำดูที่ลูกมะม่วงเพื่อจะเห็นตัวเลข
ไม่พอเท่านั้นต่อด้วยจุดทูปเสี่ยงทาย
ได้ตัวเลขอะไรไปดูกัน
ทั้งหมดทั้งมวลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่ไงสุดท้ายก็ต้องจุดธูปเสี่ยงทายกันตามระเบียบ ค่ะ เอาจริงๆนะ มุยดิเครียด ตอนแรกมันสนุกคุณผู้ชมดูตลอดข่าวตอนแรกเลยนะตั้งแต่ข่าวแรกเบรกแรกนะแต่พอดูไปเรื่อย คุณหมุยมาก ทำไมอะ